สนับสนุนโดยขนมปังกรอบตราโฮมมี่โฮมมี่อร่อย

ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอครับ ใจธรรมะ
หลังปีใหม่นี้หลายคนก็ถามว่ามีแนวโน้มจะล็อกดาวน์ทั้งประเทศหรือไม่ก็ขึ้นอยู่การปฏิบัติตัวของพวกเราทุกคน
ผมคิดว่ามันคงไม่ไปไปไม่ถึงจุดนั้น เราต้องคาดหวัง เราต้องมีศรัทธา นะร่วมกัน
ว่าเราจะทำอะไรเพื่อทำให้ประเทศไทยนั้นปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน